คุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
แสบทำทีทำท่ามาเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
คือเอารถจักรยานยนต์มาเติมน้ำมันจนเต็มถังแล้วนะครับ
ปรากฏว่าไม่จ่ายเงินให้กับเด็กปั๊ม
แล้วก็เอาปืนมาจี้เด็กปั๊มให้ส่งกระเป๋าเงินมาให้อีกนะ
เด็กปั๊มต้องสูญเงินไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ตำรวจสพสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับแจ้งนะครับ
มีคนร้ายเข้ามาจี้ชิงเงินพนักงานเติมน้ำมัน
เจ้าหน้าที่ก็รุดมาตรวจสอบพบว่าคนร้ายหลบหนีไปแล้วครับ
สอบถามจากพนักงานในปั๊มทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
คนร้ายเป็นชายสวมเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีดำ
หมวกกันน็อกสีดำรูปร่างผอมสูง
จำหมายเลขทะเบียนไม่ได้นะครับก็เข้ามาเติมน้ำมันตามปกติ
เด็กปั๊มก็นึกว่าเป็นลูกค้าตามปกตินี่แหละครับ
พอเด็กปั๊มเติมน้ำมันให้เสร็จเรียบร้อยและเติมไปเต็มถังด้วยนะ
แต่คนร้ายกลับใช้ปืนพกจี้ให้เด็กปั๊มเอากระเป๋าเงินที่สะพายอยู่ยื่นให้
ภายในนั้นมีเงินที่ได้จากการเติมน้ำมันอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ที่คนร้ายจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
่งหน้าเข้าไปทางอำเภอสุวรรณภูมิเด็กปั๊มบอกเจ็บใจ
เติมให้ก็เติมให้เต็มถังแล้วและยังมาจี้เงินไปอีกนะครับ
ในขณะเกิดเหตุมีคนงานของบริษัทผู้รับเหมาที่เข้าไปซ่อมห้องน้ำภายในปั๊ม
นอนอยู่ใกล้ได้ยินเสียงพนักงานเติมน้ำมันร้องว่าถูกจี้เงิน
แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยนะครับเพราะว่ากลัวจะได้รับอันตราย
เพราะเห็นคนร้ายเอาปืนออกมาด้วยนะฮะ
สำหรับปั๊มน้ำมันนี้อยู่ห่างจากชุมชนครับ
แล้วก็ไม่ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้
ซึ่งตำรวจจะได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียง
แล้วก็ถนนสายต่างเพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายรายนี้